รายการเกมต่อชีวิตวันนี้พบกับพ่อแม่ที่ต้องเลี้ยงดูลูกน้อยที่พิการ
ถึงแม้จะเหนื่อยเพียงใดแต่พ่อและแม่ก็ขอสู้เพื่อลูกอย่างสุดหัวใจ
เคยจนที่สุดคือไม่มีนมให้ลูกกินต้องให้กินนมหมดอายุก็มีคนเขาให้มา
ไม่รู้ว่าหนูดีจะอยู่ได้นานแค่ไหนแต่ก็อยากอยู่กับเขาอยากให้เขาแบบมีความสุขที่สุดอะค่ะ
นั่งรถกว่าจะถึงบ้านนี้ก็ภาวนาให้เขารอ ให้เขา
ให้เขารอ
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับทุกข์ของคนเป็นพ่อเป็นแม่
ก็คือการที่ต้องเห็นลูกเจ็บปวด
ร่างกายไม่ปกติเหมือนเด็กคนอื่น
ครอบครัวที่มายืนอยู่บนเวทีชีวิตแห่งนี้ก็เช่นกันครับ
พ่อแม่ต้องเลี้ยงลูกน้อยที่พิการ

มีหนำซ้ำครอบครัวยังเคยสูญเสียลูกสาวที่เป็นดั่งแก้วตาและดวงใจอีกคน
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันครับ
ฮัลโหล ขวัญ หลาถามแม่ก่อนเด้อ

ข้าวเด้อลูกเด้อ ขวัญขวัญหาแม่เด้อลูกขวัญ แม่กำลังไปหาขวัญ

ชื่อแขกค่ะ อายุ สามสิบห้า ปี เป็นคนสุรินทร์ค่ะ มาทำงานที่กรุงเทพ
เมื่อก่อนครอบครัวมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คน

คนที่สองคือแฟนชื่อเบิร์ต
คนที่สามลูกชายคนโตชื่อน้องก้าว
คนที่สี่คือลูกสาวคนเล็กชื่อน้องขวัญค่ะ
น้องขวัญเกิดมาตอนแรกก็ตัวเหลืองไม่กินนม
คลอดออกมาคือไม่มีเสียงร้องอะไรเลยค่ะ
ก็สังเกตอาการเขาเขาไม่สบตาไม่มองตาลอย
เอกใจว่าลูกเราทำไมเป็นอย่างนี้
ไปรักษาเขาบอกว่าน้องติดเชื้อที่ไขสันหลัง
ให้ยาฆ่าเชื้อสิบห้าวัน
พอน้องอายุได้เดือนกว่าก็เอากลับไปอยู่ที่สุรินทร์ให้ยายเลี้ยงค่ะ
กับแม่ก็มาทำงานที่กรุงเทพก็หาเงินได้ก็ส่งกลับบ้าน
เดือนก็ไปหาน้องครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นไม่มีเงินพาน้องไปหาหมอ
ไม่ได้รักษาต่อเพราะว่าไม่มีตังค์จะรักษาเขา
พอน้องได้สามขวบยายที่บ้านก็โทรมาบอกว่าน้องไม่กินข้าว
อ้อนน้ำก็ไม่กินไม่ไหวแล้วให้กลับมาหา ฮัลโหล
ขวัญหลาถามแม่ก่อนเด้อ แม่สิฟ้าวไปหาหลากินข้าวเด้อลูกเด้อ ขวัญ หลาถาพอกันเด้อ ขวัญ ขวัญขวัญลูก
พอไปถึงก็เห็นลูกจากไปแล้วค่ะ
ก็รู้สึกผิดที่แบบเราไม่ได้เลี้ยงเขาตั้งแต่แรก

แม่รักหนูนะแม่ขอโทษที่แม่ไม่ได้เลี้ยงหนู
ไม่เคยมีวันไหนที่แม่ไม่คิดถึงเลย
พอผ่านมาสองปีก็ท้องอีกทีหนึ่งค่ะ

ให้หมอเช็คให้ละเอียดว่ามีได้ไหม
เพราะว่าลูกคนก่อนไม่แข็งแรงเขาก็บอกว่ามีได้

ก็ยังมีหวังว่าเขาจะปกติจนน้องมาชักอะค่ะ
แล้วก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลเด็กจนหมอทำบัตรพิการให้
พอรู้ว่าลูกคนที่สามเป็นเหมือนลูกคนที่สองก็รู้สึกเสียใจ
ก็เป็นปมในใจว่าถ้าคนที่สามมานี่จะเลี้ยงเขาเองครับ
เรามีเขามาแล้วเราก็พร้อมที่จะเลี้ยงเขา

เขาเกิดมาเป็นลูกเราแล้วเราก็ต้องเลี้ยงให้เขาดีที่สุด
ให้เขาอยู่กับเราได้นานที่สุด
ทุกวันนี้ก็เลยอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันให้มากที่สุด
รายจ่ายน้องหนูดีทุกวันนี้ก็มีอาหารเสริม
สลิงทิชชู่สายยาง

วันหนึ่งเปลี่ยนสามครั้งได้ค่ะ
เพราะน้องชอบดึงค่ะจะดึงออกบ่อยมากน้องจะรำคาญ
จนที่สุดคือไม่มีนมให้ลูกกิน

เราก็ลองกินดูก่อนให้กินได้ไหม
เสียใจ ลูกต้องมากินแบบนี้เหรอ
วันที่ลำบากจริงคือไม่มีตังค์นะครับ

คือเราก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ
มองไปเห็นกระเทียม ตำแล้วก็ทอด

น้าชื่อมอนเป็นน้าของแขก

รักและเอ็นดูหลานคนนี้มาก
สงสารหลานเบิร์ตกับแขก
ชีวิตเขาทำไมไม่เหมือนกับคนอื่น
ทำไมลูกทำไมเป็นอย่างนี้
มีหนูดีก็เลยชวนเขามาอยู่ด้วย
ก็ให้อาชีพทำขนมถ้วย
สอนวิธีการขายให้เขา

ก็เลยตัดสินใจมาอยู่กับน้ำมอนที่กรุงเทพเลย
ทุกวันนี้ตื่นตีสามก็ป้อนนมน้อง
แล้วก็ออกมาเรียงขนม
จะตื่นมาตีสามทุกวันครับ
จะมาทำขนมถ้วยครับ
โมงเช้าก็เตรียมของออกไปขาย

บางทีฝนตกเนี่ยลม
ก็กลัวล่มปิวบ้างอะไรบ้าง

เพื่อจะทำขนมในวันต่อไป

ช่วยพ่อกับแม่ล้างถ้วยครับ

ไม่รู้ว่าหนูดีจะอยู่ได้นานแค่ไหน

อยากให้เขามีความสุขที่สุดอะค่ะ
ถึงเราจะอดถึงเราจะไม่มี
ก็ขอให้เราอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไป
ถ้ามีเงินอยากไปซื้อรถพ่วงข้าง

เราก็มีอีกอันหนึ่งเสริมเนี่ยค่ะ
เพื่อจะได้หาเงินมาให้ลูกได้เรียนแล้วก็รักษาหนูดี
ผมอยากบอกพ่อกับแม่ว่า
โตขึ้นไปผมจะหาเงินเลี้ยงครอบครัวเองครับ
แขกจากกรุงเทพมหานครนะครับ แม่แขก

ตอนแรกเกิดมาน้องตัวเหลืองค่ะ
ตัวเหลืองแล้วก็คลอดมาแบบไม่ร้อง
ไม่กินนมนอนอย่างเดียวค่ะ
พอกลับบ้านมาก็พาไปรักษาหมอว่าติดเชื้อที่ไขสันหลัง
อยู่โรงพยาบาลสิบห้าวันแล้วทีนี้ก็พากลับไปอยู่ที่บ้านให้ตากับยายเลี้ยง
แม่ก็กลับมาทำงานที่กรุงเทพ น้องขวัญนี่อยู่กับคุณแม่ที่สุรินทร์ ถูกไหมครับ แต่วันดีคืนดีครับ เรื่องที่ ใช่ครับผม ครับผม

หนูน้อยคือร่างกายไม่ปกติและไม่แข็งแรงตั้งแต่เกิด
วันที่รับโทรศัพท์มาวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
คือแม่โทรมาบอกว่า น้องไม่ไหวแล้วนะ
คือน้องไม่กินข้าวยายหยอดน้ำให้กินก็ไม่กิน

พอขึ้นรถแล้วระหว่างทางคุณสองคนผัวเมียคุยอะไรกันแล้วคิดอะไรกันตรงนั้นนะครับ
นั่งรถกว่าจะถึงบ้านนี้ก็ภาวนาให้เขารอ

น้องเสียชีวิตด้วยอะไรครับ

รวมแล้วน้องอายุได้กี่ขวบกี่เดือน

ในใจของคนเป็นพ่อและแม่

หลังจากที่น้องขวัญจากครอบครัวไปนะครับคุณผู้ชม
แต่ก็ได้สมาชิกใหม่มาเติมเต็มความรักให้กับครอบครัวนี้
คุณแม่พอรู้ว่ามีน้องเป็นยังไงบ้างครับ
ให้หมอเช็คดูว่าแม่จะมีได้ไหม

นมต้มอะไรที่แบบว่าดีอะไรอย่างนี้ครับพยายาม

หวังนะครับว่าจะให้เขาเกิดมาร่างกายแข็งแรงนะครับ
คลอดออกมาหมอบอกว่าน้องเลือดข้น
มันไม่ไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างของร่างกาย

หมอก็บอกว่าอาจจะเกิดจากน้องคลอดก่อนกำหนด

ทีนี้พอเก้าเดือนน้องก็มีอาการชักเก่ง
แล้วก็ต้องกินยากันชักเกงตลอด
แล้วน้องสามารถสื่อสารได้บ้างไหมครับ
ก็จะมีเล่นหัวเราะอะไรแค่นี้ค่ะ
ผมน้ำตาไหลเลยที่เห็นตอนคุณแม่สอดสายยางเข้าไป

ใส่สายให้นมป้อนอาหารเสริมแล้วก็นม

ถ้าสมมุติเป็นโจ๊กพ่อเอามาบดกันก่อนเหรอ?
บดครับเพราะว่าน้องไม่เคี้ยวต้องบดให้ละเอียดเลยครับ

อาหารทางการแพทย์ที่น้องจะต้องทานอยู่เป็นประจำ

ทานค่ะ บางทีก็มันแพงไม่มีเงินซื้อก็ต้องป้อนโจ๊ก ทานครับ
แล้วหมอก็บอกว่ามันได้รับสารอาหารไม่ครบ
หมออยากให้กินอาหารทางการแพทย์มากกว่า

นี่น้ำหนักน้องก็เลยอย่างที่เห็นนะครับคุณผู้ชม
ตั้งแต่เขาเกิดเลยจะดูแลเองประคบประงมเอง
ไปทำงานก็จะพยายามเอาไปด้วย
ใช่คนก่อนเราไม่ได้เลี้ยงอะค่ะก็รู้สึกผิด
แล้วพอว่ามีอีกคนก็อยากจะเลี้ยงเอง

ลำบากยังไงก็แบบขอให้อยู่ด้วยกันแบบดูแลกันให้ถึงที่สุดอะค่ะ
จากภาพชีวิตนะครับบางวันเงินหาไม่ทัน

คือมันไม่เหลือเงินสักบาทที่จะต้องซื้อนมให้ลูกกิน
ก็มีคนเขาให้นมมาแต่มันก็เป็นนมหมดอายุ
ตอนแรกก็จะไม่ให้กินแต่ถ้าไม่กินก็น้องก็อดค่ะ

ก็รู้สึกผิดเลี้ยงเขาได้ไม่ดีเหมือนคนอื่นเขา
แล้วทำไมถึงได้มาอยู่กับน้ำมอนได้ครับ
ตอนแรกตั้งใจว่าจะพาลูกกับครอบครัวมาทำงานที่โรงงานค่ะ
แล้วทีนี้ก็น้าเห็นหนูดีไม่แข็งแรงน้าก็เลยชวนมาอยู่ด้วย
ก็เลยตัดสินใจมาอยู่กับน้า

ขายมากี่ปีแล้วขนมถ้วยเนี่ย

มอนเห็นบอกว่าดูแลเขามาตั้งแต่เล็กแล้วก็แยกย้ายกันไป

ใช้ชีวิตกับลูกกับแฟนสามคน
ทีนี้หลานนี่เขาทำงานไม่เป็นหลักอะนะ

ชวนเขามาอยู่บ้านเดียวกันเขาไม่ได้มาคนเดียว
มากันหมดหลายชีวิตป้าไม่กลัวเป็นภาระเหรอ?

เดี๋ยวอยู่กับน้าน้าจะให้อาชีพทำให้ยั่งยืน

ตอนแรกป้ามอนเนี่ยนึ่งกี่ซึ้ง

ห้าซึ้งแต่พอมีหลานมาด้วยแล้วเพิ่มอีกกี่ซึ้ง

ตอนแรกเขาให้ลองขายกี่ซึ้งก่อนจำได้ไหม?

แล้วสองซึ้งที่แบ่งให้เนี่ยนะคุณผู้ชมนะเป็นอย่างนี้นะ

ไม่ต้องมาหักด้วยให้ป้าครึ่งนึงนู่นนี่นั่นไม่เลยเหรอ?

ปัจจุบันนี้กลายเป็นอาชีพของแม่แขกไปแล้วค่ะ

ป้าหมอนก็กลับสุรินทร์เลยจ้ะไปดูแลยาย
คุณก่อนที่จะกลับเนี่ยนะฮะทิ้งของทำมาหากินอุปกรณ์ทั้งหมดไว้ให้

หมดเลยจ้ะจะได้พึ่งพาตัวเองได้

หัดให้ประหยัดอดออมไว้คอยสอนหลานตลอดจ้ะ
ทำไมป้ามอนใจดีอย่างนี้ล่ะ
มีความในใจอะไรที่อยากจะบอกกับผู้หญิงที่แสนดีที่มีพระคุณกับเราไหมครับ
ก็รักเขาค่ะ เหมือนแม่คนหนึ่ง
ก็ขอบคุณที่แบบดูแลครอบครัวมาตลอด

ดูแลพ่อกับแม่ที่อยู่สุรินทร์ด้วย

ตั้งแต่น้าให้มาอยู่นี่
น้าช่วยตลอดทุกทุกอย่างครับ

ดูแลครอบครัวผมเป็นอย่างดีเลยครับ
อย่างนี้ผมก็ขอขอบคุณน้ามากเลยครับ

เป็นไร ยินดีช่วยไม่ต้องทุกข์ใจต่อไป พ่อ

แม่เขาจะป้อนนมน้องก่อน
ผมก็จะไปเรียกแม่เขามาเรียงใส่กระด้ง

ขายแทนในช่วงเช้าขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ขายตั้งแต่หกโมงเช้าถึงบ่ายสอง

ใช่บางวันก็ไม่หมดก็เหลือร้อยสองร้อยถ้วยเลยให้เขากินมั่ง บ่อยค่ะ เหลือบ่อยไหม แล้วเป็นขนมถ้วยด้วยนะคุณผู้ชมแล้วยิ่งหน้าร้อนอย่างเงี้ยโถผมเสียดายจังเลยเนาะบางทีถ้ามันขายไม่หมดเดี๋ยวมันก็จะเสียแล้วอะ สองร้อยถ้วยนี่ถ้าขาย ครับผม
ได้เงินเท่าไหร่แม่ วันที่ขายไม่ได้เวลาเข็นรถกลับบ้านอะรู้สึกยังไงบ้างอะท้อไหม สี่ร้อยค่ะ
ก็ท้อว่าแบบวันนี้จะเอาอะไรให้ลูกกิน
พ่อของเหลือมาอย่างนั้นให้กำลังใจยังไงกันบ้าง
ก็ไม่เป็นไรครับวันพรุ่งนี้เราก็ยังมีเราก็ต้องสู้ต่อไปครับผม
คุณผู้ชมครับวอนนะครับถ้าเผื่อว่าเจอแถวถนนเอกชัย เอกชัยค่ะ
เจอกันก็ช่วยกันอุดหนุนด้วยนะไม่ใช่แต่ของแม่แขกหรอกนะครับ
ถ้าเผื่อว่าเราพอมีกำลังนะ อุดหนุนกันบ้างนะครับคุณผู้ชม
ก้าวน้องเลี้ยงง่ายไหมลูก ก็ง่ายครับ
ลุงเห็นหนูเล่นกับน้องอยู่เรื่อยเลยเหรอ?
ชอบเล่นอะไรกับน้อง ชอบเปิดเพลงให้น้องฟังครับ
แล้วเวลาเขาฟังเพลงแล้วเขารู้สึกยังไงเขาเป็นไง เขาก็เต้นครับ
จริงเหรอโถเด็กน้อยเนอะ ในภาพชีวิตบางวันครอบครัวเห็นบอกว่า
กับข้าวไม่มีเหรอลูกก้าว ไม่มีจริงผมก็มองไปเห็นกระเทียมอะครับ
มาตำทอดให้เขากินนะครับผมกินกับข้าวครับผม ไอ้น้องก้าว
แล้ววันนั้นหนูหนูรู้สึกยังไงบ้างอะลูก ก็เสียใจอยู่ครับ แล้วก้าวรู้ป่ะว่า
พ่อแม่ไม่มีสตังค์เลย นั่นหมายถึงว่าเวลาที่หนูไปโรงเรียน รู้ครับ
บางวันหนูก็ไม่มีตังค์ไปกินโรงเรียน ครับ แล้วหนูไปยังไงอะลูก
เดินไปครับ บ้านกับโรงเรียนอยู่ไกลกันไหมลูก เกือบหนึ่งกิโลครับ
ก้าวจริงแล้วความฝันของก้าวเด็กน้อยคนนี้นะครับ
ไม่ได้ฝันไปไกลเลยหนูฝันว่ายังไงบ้างลูก อยาก
เรียนสูงสูงครับ ได้เงินมาให้พ่อกับแม่และน้องครับ
กำลังใจที่ดีที่สุดของครอบครัวคืออะไรครับ คือทำงานมาเราเหนื่อยขนาดไหน
เรามาเห็นลูกมาเล่นกับเขาเขายิ้มเขาอะไร เราก็ดีต่อใจแล้วครับ
ผมภูมิใจจริงนะครับกับครอบครัวครอบครัวนี้นะครับ
คุณผู้ชมลูกจะเป็นยังไงก็แล้วแต่อ้อมแขนของพ่อแม่
โอบกอดเขาให้ความรักความอบอุ่นธนุถนอมเขา คุณทำหน้าที่พ่อกับแม่ได้ดีจริง
สมกับที่ขึ้นชื่อคำว่าพ่อว่าแม่จริงครับ
วันนี้ถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตจะนำทุนไปทำอะไรเอ่ย อยากได้รถไปขายน้ำอะค่ะ
คืออยากได้รถพ่วงเหรอครับพ่อ อยากมีอาชีพเสริมอีกสลับกัน
ขายตลาดนัดเย็นอย่างเงี้ย สาเหตุที่พ่อคิดว่ามันต้องมีอาชีพเสริมเนี่ย
เพราะว่านี่บนตักนี่เขายังต้องทานอาหารทางการแพทย์อยู่ ค่ะ ใช่ครับ
เป็นสิ่งที่สำคัญเลยแล้วตอนนี้นะครับร่างกายของเด็กน้อยก็คือ
ถ้าทานอาหารไม่พอต่อร่างกายภูมิน้องก็จะลดลง
และวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับทางรายการเกมต่อชีวิตนะครับ
ขอมอบอาหารทางการแพทย์ให้กับน้องหนูดีครับ ขอบคุณค่ะ
นับตั้งแต่ต่อไปนี้เป็นเวลาสี่เดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะขอรับผิดชอบ
ในเรื่องอาหารทางการแพทย์ให้กับน้องหนูดีเองนะครับคุณพ่อคุณแม่จะได้สบายใจนะครับ

แล้วนอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมครับทางรายการเกมต่อชีวิตนะครับ
ยังมีภาพถ่ายของครอบครัวนะครับผมเชื่อนะครับว่าภาพถ่ายของครอบครัวนี้นะครับ
จะเป็นภาพความทรงจำเพราะเมื่อเราได้ดูภาพถ่ายนี้

ยิ้มอยู่บนใบหน้าขอมอบไว้ให้กับทางครอบครัวนะครับมอบไว้ให้เป็นที่

สุขนะครับที่ได้ดูภาพนี้ คุณผู้ชมครับ ไม่ว่าจะยากดี
มีจน พ่อแม่ทุกคนก็จะขอดูแลลูกให้ดีที่สุดเหมือนอย่างแม่แขกและพ่อเบิร์ต
ที่จะขอดูแลหนูดีจนสุดหัวใจที่มี
ช่วงหน้านะครับมาลุ้นและเชียร์ให้ครอบครัวของแม่แขกนะครับ
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อสะสมเงินทุนต่อชีวิตสูงสุดนะครับ
และมาลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
ในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
เรามีโจทย์ทั้งหมดสี่ข้อข้อละ ห้าพัน บาท
แบ่งเป็นตอบคำถามสามข้อและเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนะครับ
แต่ไม่ว่าทุกครอบครัวจะตอบถูกกี่ข้อก็ตามนะครับ
ทุกครอบครัวก็ยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
แต่ในรอบนี้สี่ข้อข้อละห้าพันบาท
ถ้าไม่พลาดเลยก็คือสะสมได้เต็มที่ก็คือสองหมื่นบาท

ถ้าพร้อมแล้วจะส่งใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

พ่อเบิร์ตมั่นใจเรื่องไหนตอบเรื่องนั้นนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดสี่เรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่สองขึ้นรถเมย์
เรื่องที่สามดาราตลก

เตะที่เป็นไอดอลของเราคือใคร

ไม่มีครับไม่มีใครชอบดู บอลนะครับอุ๊ย
นั่นหันไปห้ามด้วยห้ามไม่ให้คนในบ้านชอบด้วย

สงสัยจะนอนด้วยกันไม่ได้นะ
พ่อครับ คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ ครับผม
ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองภาพที่สอง

ที่เป็นขวัญใจของน้องก้าวแบบนี้
บาดใจพ่อเหมือนกันนะครับเนี่ย
ผมก็ชอบลิเวอร์พูลนะครับ

เลือกข้อหนึ่งครับภาพที่หนึ่งครับผม
ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่งครับ

พ่อตอบว่าตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่ง

ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก ถ้าถูกข้อนี้ก็
ห้าพันบาทนะครับและอยากให้เป็นอย่างนี้ทุกข้อนะครับ

ตอบไปแล้วหนึ่งข้อถูกหนึ่งข้อนะครับ
เงินทุนสะสมตอนนี้ได้ไปแล้วครับห้าพันบาท
พ่อครับยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องก็คือเรื่องกรุงเทพมหานคร ขึ้นรถเมย์ดาราตลก

ขอเชิญน้องกล้าวมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตลกคนไหนเป็นพิเศษไหมลูก?

เหรอหนูชอบคนเดียวกับแม่เลยสิ

เห็นบอกแม่ชอบเปิดเพลงลุงหม่ำให้ฟังบ่อยเหรอ?

แก๊งสามช่านะครับพี่หม่ำก็ประจำอยู่ที่นั่นเลยมาตั้งไม่รู้กี่ปีแล้ว
เอาละคำถามนะลูกนะอยู่ที่แก๊งสามช่านี้ดาราตลก
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
หม่ำจกมกกับโหน่งช่าช่า
อายุห่างกันกี่ปี
ตัวเลือกที่หนึ่งหกปี
ตัวเลือกที่สองแปดปี
ตัวเลือกที่หนึ่งครับหกปีครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งหกปี
ลุงหม่ำลุงโหน่งลุงเท่งผมว่าอายุสามคนนี้น่าจะไม่ห่างกันมากครับ
ผมได้ตอบอายุห่างหกปีครับกำลังพอดีกับ
ตอบไปแล้วนะว่าพี่หม่ำจกมกกับโหน่งช่า

น้องก้าวเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งหกปีซึ่งเป็นคำตอบที่

เพราะว่าจริงแล้วห่างกันถึงแปดปีนะครับ
หม่ำจกมกเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศสองพัน

ส่วนโหน่งช่านะครับเกิดวันที่เจ็ดมิถุนายนพศสองพัน
ตอนนี้อายุสี่สิบแปดปี

ตอนนี้ตอบไปแล้วสองข้อถูกหนึ่งข้อ
ยังคงได้เงินสะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาท
น้องก้าวจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

กรุงเทพมหานคร

เอาเป็นขึ้นรถเมล์ก็ได้ครับ
เชิญน้องมอนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจริงเห็นท่านจ่ายค่ารถเมย์ไหม?

พระพิสุสงฆ์สมเนรไม่ต้องจ่ายค่าโดยสารนะครับ
ท่านจะได้รับการยกเว้นจากทางขอสมก นะครับ
เพราะว่าก็เหมือนทำบุญให้กับท่านด้วยนะครับ

ยกเว้นค่าโดยสารให้กับบุคคลบางกลุ่มอีกด้วย
คำถามอยู่ตรงนี้แหละครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ระบุให้ยกเว้นค่าโดยสารกับบุคคลใด

บุรุษปรายศนีย์ในเครื่องแบบ

ที่มีหนังสือรับรองจากสมาคมคนตาบอด
น้ำมอนเคยขึ้นรถเมย์บ่อย

บุคคลใดที่ไม่ต้องจ่ายค่าโดยสาร
ขอให้ตอบถูกนะครับน้ำมอน
ปกติก็ขึ้นรถเมล์ตลอด
เพิ่งจะรู้นะเนี่ยว่ามีข้อยกเว้นด้วย
แต่ฉันรู้ว่ามันมีการลดหย่อนค่าโดยสาร

แต่ฉันน่ะอีกนานนะกว่าจะได้ลดหย่อนค่ะ

ที่มีหนังสือรับรองจากสมาคมคนตาบอด

คนตาบอดที่มีหนังสือรับรองจากสมาคมคนตาบอดครับ

เอาละฮะป้ามอนตอบไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
เราถามว่าขอสมก
ระบุให้ยกเว้นค่าโดยสารกับบุคคลใด

คนตาบอดที่มีหนังสือรับรองจากสมาคมคนตาบอด

ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก ผิด

เพราะว่าคสมกนะฮะระบุให้ยกเว้นค่าโดยสารกับบุรุษไปรษณีย์ในเครื่องแบบ
ส่วนคนตาบอดเนี่ยนะครับที่มีหนังสือรับรองจากสมาคมตาบอดเนี่ย
จะได้รับการลดหย่อนค่าโดยสารครึ่งราคาก็ยังต้องจ่ายอยู่แต่จ่ายครึ่งราคานะครับ
ตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ

สรุปว่าวันนี้นะครับครอบครัวของแม่แขกนะครับ

ก็ยังได้รับเงินทุนสะสมไปแล้วตอนนี้นะครับ
อยู่ที่ห้าพันบาท
อย่าเพิ่งใจเสียใดทั้งสิ้นนะครับ
ถึงยังไงก็แล้วแต่ยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้าน
คุณผู้ชมครับตอบคำถามไปครบแล้วสามข้อ
แต่ยังเหลือโจทย์สำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อ

ครอบครัวแม่แขกจะสามารถพิธีโจทย์ของเราไปได้หรือไม่
จะได้รับทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านได้หรือเปล่า
กับกล่องโบนัสลุ้นล้านสักครู่เดียวครับ
ช่วงหน้ายังเหลือเกมสำหรับครอบ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และตอนนี้นะครับครอบครัวตอบคำถามไปแล้วสามข้อ
สะสมเงินทุนไปได้ในตอนนี้นะครับอยู่ที่ห้าพันบาท
และเรายังเหลือเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อด้วยกันนะครับ
ถ้าทำได้ภายในเวลาสามนาทีก็สะสมเงินทุนเพิ่มอีกห้าพันบาท
มารุ้นกันต่อนะครับว่าครอบครัวจะทำสำเร็จหรือไม่ครับ
ตอนนี้ถ้าถามเลยว่าหลักของเราก็คือ

ทำหน้าครับแป้งเยอะไปมันก็แข็งครับ

ขายวันละกี่ถ้วยครับ

เกมสำหรับครอบครัวในวันนี้เกี่ยวกับ

และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ขนมถ้วยนะฮะนึ่งมาใหม่สดร้อนเลยครับ

นมอนและน้องก้าวเชิญครับประจำที่ครับ
และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือ
แค่ขนมถ้วยใส่จานจำนวนสิบแปดจาน
ภายในเวลาสามนาที

ก็สองคนเขาแคะเก่งอยู่แล้วครับผม

เอาใจช่วยนะครับถ้าพร้อมแล้ว

ตีซะคนละเก้าจานเลยนะครับ

น้องมอนน้องมอนแล้วน้องมอนนำแล้ว

โอ้โหน้ำมอนแคะขนมถ้วยได้มืออาชีพมาก
สมกับเป็นแม่ค้าขนมถ้วยเก่าจริง

หกจานแล้วนะครับ ระวังจานมันซ้อนกันนะครับนี่มันมีจานซ้อนกันอยู่ด้วยนะลูก
เวลาผ่านไปครึ่งทางแล้ว
แม่แขกกับน้ำมอนก็ช่วยกันแคะขนมถ้วย

เหลืออีกเพียงเก้าจานเท่านั้น
มาเอาใจช่วยให้ครอบครัวของแม่แขกทำโจทย์ข้อนี้ให้สำเร็จกันครับ
เวลาไล่หลังแล้วจ้ะ เร็วต้อง
มืออาชีพอะ มากมาก โอ้
ไปลูกแล้ว อุ้ยช่วยกันแล้วอะช่วยกันแล้ว
หนึ่งจานลูกเก้า เร็ว เก้าแล้วตีละครังลูกเร็วเร็ว ตี ตี ละครั้งตีละครั้ง
ขนมถ้วยไม่ได้แค่มานานปีกว่า
แต่พอมาแค่แล้วเข้ามือเลยสามนาทีก็ทันมั่นใจจ้ะ
ไม่เคยจะแคะขนมถ้วยอะไรเล้าใจแบบนี้มาก่อน

นี่คุณผู้ชมครับสิบแปดจานตรงด้านหน้าของเราต้องไม่เกินสามนาที
ถ้าไม่เกินนั่นหมายถึงภารกิจนี้นะครับแม่แขกทำได้
ลุ้นกันครับคุณผู้ชมว่าแม่แขกทำได้หรือไม่ได้ครับ

ใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชมครับสองนาทีห้าสิบวินาทีครับ
เอาล่ะตอบไปได้อีกหนึ่งข้อนะครับคุณผู้ชมครับ
เกมสำหรับครอบครัวในข้อนี้สะสมเงินทุนอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
เงินหนึ่งหมื่นที่ได้ไปก็ต่อชีวิตได้อีกยาวเลยค่ะแต่ว่ายังไงก็
วันนี้ขอลุ้นล้านกันค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ
เรายังมีเงินทุนให้สะสมเพิ่มถึงเวลาที่เราจะต้องมาช่วยกันลุ้นแล้วครับว่า
ครอบครัวของแม่แขกจากจังหวัดกรุงเทพมหานครจะสามารถพิชิตเงินทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่กับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
กติกากล่องโบนัสลุ้นล้านทางรายการมีกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งหมดสี่กล่อง
แต่ละด้านมีเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท สองพัน บาท สามพัน บาท และเกมต่อชีวิต
ซึ่งมีมูลค่าถึง ห้าพัน บาทครอบครัวหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่อง
แต่ละกล่องหยุดที่ด้านใดครอบครัวจะได้รับเงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้
โดยตอบถูกหนึ่งข้อรับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่อง
ตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่องตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่อง
ตอบถูกสี่ข้อรับโบนัสไปเลยทั้งสี่กล่องและกติกาใหม่
เพิ่มโอกาสให้ครอบครัวได้รับทุนต่อชีวิตที่มากขึ้นหากกล่องโบนัสลุ้นล้านหมุนไปเจอเลขรางวัลเหมือนกันทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสหนึ่งแสนบาท และที่สำคัญหากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสไปเลยหนึ่งล้านบาท
วันนี้ครอบครัวแม่แขกนะครับถึงจะเก็บเงินสะสมไปได้เพียงสองข้อ
แต่เรายังมีช่วงนี้แหละครับที่ให้ครอบครัวได้สามารถลุ้นเงินล้านได้
ถ้าออกมาแบบนี้นะฮะเกมต่อชีวิตทั้งหมดสี่กล่องแบบนี้
อะไรจะเกิดขึ้นถ้าได้หนึ่งล้านบาทกลับบ้านในวันนี้ ครอบครัวจะส่งใครเป็นตัวแทนมาหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านครับ
พ่อครับ พ่อเบิร์ตเชิญครับ พ่อเบิร์ต ครับ
ทำเพื่อครอบครัวของเราในวันนี้นะครับ ครับ
ผมขอให้โชคดีในการหมุนกล่องนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว หมุนครับ ครับผม
หนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่ง

อะ
หนึ่งแสน

ถูก

หมุนกล่องโบนัสได้ สามพัน บาทสองกล่องแล้ว
ถ้าอีกสองกล่องเป็น สามพัน บาท
ครอบครัวแม่แขกจะได้รับเงินทุนต่อชีวิตไปเลยหนึ่งแสนบาท
แล้วครอบครัวแม่แขกจะได้ไหม

วันนี้นะครับกล่องที่หนึ่งนะครับ หนึ่งพันบาท

กล่องที่สาม หนึ่งพันบาท
และกล่องที่สี่ สามพันบาทครับ
พ่อเบิร์ต ไม่เป็นไรนะ ถือว่าเราได้มาใช้โอกาสแล้วก็มาเปิดดวงแล้วนะครับในวันนี้คุณผู้ชม ครับผม ไม่เป็นไรครับ
กล่องโบนัสลุ้นล้านนะครับทั้งหมดวันนี้นะครับได้หกพันบาท
และเงินทุนสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทรวมเป็นเงินทั้งหมดในวันนี้ได้กลับไปบ้านก็คือ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท
ขอบคุณมากนะครับครอบครัวที่ให้เกียรติกับทางรายการ
มาถ่ายทอดเรื่องราวความรักของพ่อแม่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลย
อย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะครับถือว่าพวกเราก็ยังเป็นกำลังใจให้
คุณผู้ชมครับความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูกก็คือพลังอันยิ่งใหญ่
ที่จะทำให้ลูกที่เกิดมาไม่พร้อมเหมือนอย่างหนูดีนะครับ
ได้สามารถมีชีวิตที่เดินต่อไปได้
เรามาร่วมกันเป็นพลังให้กับครอบครัวของแม่แขกนะครับได้เดินต่อไปได้
ด้วยทานน้ำใจจากคุณผู้ชมคนละเล็กละน้อย
ผมขออนุญาตจากใจนะครับฝากครอบครัวแม่แขกเอาไว้ให้กับคุณผู้ชมอีกสักหนึ่งครอบครัวนะครับ
ถ้าเผื่อว่าท่านหนึ่งท่านใดที่พร้อมอยากจะช่วยเหลือช่วยเลยครับ
ตอนนี้เขากำลังลำบากจริงขอบพระคุณล่วงหน้าจริงครับ
และวันนี้ทางรายการเกมต่อชีวิตต้องขอบพระคุณมากนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการ
แล้วก็ผมขอให้สุขภาพแข็งแรงมีแต่สิ่งดีเข้ามา
และคุณพระคุ้มครองนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัว
ของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อ
และกล่องโบนัสลุ้นล้านได้ในเกมต่อชีวิต
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ

ผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ปลายปีที่แล้วรถมาเฉี่ยวตรงแฮนด์รถมอเตอร์ไซค์ บริเวณหลังเท้าเปิดอ
หมดเลยครับเห็นกระดูกเห็นเอ็นเลยแล้วก็กระดูกผมหักด้วย
ก็ชนปุ๊บแล้วก็รถมันมอไซค์มันลากไปอย่างนี้
ก็เห็นเห็นกระดูกเห็นเอ็น
ชนแล้วก็หนีไปเลย
บ